วันนี้พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ได้เปิดบ้านพักสี่เสาเทเวศให้ครมและบรรดาผู้นำเหล่าทัพ
เข้ารดน้ำขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยเทศกาลสงครานนะครับ
โดยพลเอกเปรมในวัย เก้าสิบเก้า ปียังแข็งแรงนะครับ
พร้อมกับบอกว่าเป็นห่วงบ้านเมืองทุกลมหายใจ
และการันตีว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นรัฐบาลที่ไม่มีการโกงกิน

เป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกปีที่พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรี
จะเปิดบ้านพักสี่เสาเทเวศให้นายกรัฐมนตรีและคณะพร้อมผู้บัญชาการ
ทัพเข้าอวยพรและขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์
ปีนี้บรรยากาศยังคงคึกคักเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา
ทั้งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาพลเอกอภิรักษ์คงสมพงศ์
และผู้บัญชาการเหล่าทัพยืนต่อแถวเรียงราย
เข้ารดน้ำขอพรเจ้าของบ้าน
ผลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำรัฐบาลบอกว่า
ทุกครั้งที่ได้มาบ้านสี่เสาเทเวศรู้สึกอบอุ่นใจมีความสุข
ที่ได้เห็นพลเอกเปรมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สามารถพูดคุยให้คำปรึกษากับทุกคนได้ตลอด
และแม้วันนี้ตนจะมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ความผูกพันและคำสั่งสอนของพลเอกเปรม
ก็ยังฝังลึกอยู่ในตัวตลอด
ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่
เราควรจะต้องทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์
ให้กับแผ่นดินผืนนี้ที่เราเจริญเติบโตขึ้นมาในวันนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านประธานองค์ตรีได้สั่งสอนพวกเราเสมอมา
แล้วก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง
สิ่งตรงนี้ก็อยู่กับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่
สิ่งเหล่านี้ก็คือคือประวัติศาสตร์ของแต่ละคนคือเกียรติยศ ที่ทุกคนก็ให้เรา
จากการทำความดีไม่ใช่ให้เกียรติจะได้มาจากสิ่งอื่น
ด้านผลเอกเปรมได้กล่าวให้พรขอให้นายกรัฐมนตรีทำงานเพื่อคนอื่นให้สำเร็จผล
พร้อมขอพระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเกราะกำบังทำความดี
เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและมีความยินดีที่เห็นนายกรัฐมนตรี
ผู้บังคับบัญชาเหล่าทัพข้าราชการหน่วยต่างที่ช่วยดูแลชาติบ้านเมืองจนทุกวันนี้
และสามารถยืดอกพูดได้เต็มปากว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่โกง
แต่หากตนพูดผิดพลเอกประยุทธ์ต้องไปจัดการกับคนโกง
พวกเราพูดได้เต็มปากว่า
รัฐบาลของนายกไม่โกง
เพราะว่าเป็นคนที่เห็นแก่ส่วนรวมจริง
คนที่จะซื่อสัตย์สุจริต ต้องเป็นคนที่ มีความคิดกว้างไกล
ทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองหรือหรือพวกพ้องพี่น้อง ที่อยู่ใกล้ชิด
ขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครอง นายกและ พวกเรา ทุกคน
ขอให้พระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ เป็นกรอบกำบัง ให้เราได้ทำแต่ความดี
เพื่อพระองค์ท่านและเพื่อชาติบ้านเมือง
นอกจากนี้ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้เปิดให้สื่อมวลชนสายทหารขอพรเนื่องในวันสงกรานต์
โดยสื่อมวลชนได้อวยพรให้อายุยืนหนึ่งร้อยยี่สิบปี

หากจะให้อยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็คงต้องคลานแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามก็จะอยู่เคียงข้างประเทศชาติบ้านเมือง
และทุกวันนี้ยังมีความเป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองอยู่
จากนั้นพลเอกเปรมก็ใช้กระบอกฉีดน้ำที่ผสมน้ำอบไทย
ฉีดให้กับสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดี
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน